ฉันไม่รู้สัมภาษณ์มารู้เรื่องได้ยังไงคนนี้เออ
พี่ดาวด้วยความว่ามีมุกเฮฮาตลอดเวลา

เวลาไปถามเนี่ยถามอย่างได้อย่าง

ว่าเมื่อไหร่มีลูกแฟนเขาคบมาสิบกว่าปี

ก็มีสัญญาอยู่ครับ ว่า

ไม่ไม่ไม่น่ามีครับเพราะว่า

ไทยรัฐค่ะอยู่ไทยรัฐแล้ว

เป็นหนังสือพิมพ์ที่ดีมากแล้วก็

อย่าลืมดูนะครับช่องไทยรัฐสาม

ตลกจริงสัมภาษณ์ไปก็ขำ
แต่ว่าส่วนตัวสนิท ชัดเจนนะคุณผู้ชมไม่อยากมีลูกเพราะว่าไม่อยากเป็นภาระลูก
คุณเคยเป็นพ่อค้าของเก่าด้วย

เป็นนักดนตรีด้วยร้องเพลงเพราะมาก
ร้องเพลงเพราะเพราะว่าชอบในน้าหมูพงเทพจำนวนชำนาญ
คือร้องเพราะจริงคุณผู้ชมและที่สำคัญเขาเนี่ยเคยผ่านรั้วมหาวิทยาลัยมานะ
หลายคนบอกว่าพี่ดาวเนี่ยดูเหมือนว่าแบบตลกงง

จริงอยากจะเรียนนิติศาสตร์อยากจะเป็นทนายความ